สาว สิบแปด ปีคุณผู้ชมโดนฆ่าแล้วร่างเนี่ยถูกเอาไปยัดในถังพลาสติก พลาสติกสีดำ แล้วถังนั้นเนี่ยนะคะก็ถูกเอาไปทิ้งในพงหญ้า หลังแคมป์คนงานที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาได้กลิ่นก่อน เฮ้ย กลิ่นอะไรเหม็นเน่ากลิ่น ตุๆ เนี่ยก็เลยเดินหาพอเดินหาปุ๊อืม อืม อืมค่ะเออ เออ อื้อ ฮือ บไปเจอกล่องพลาสติกสีดำตรงนี้
ข้างในเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนหรือว่าเป็นซากสัตว์อะไรแน่แต่พอเปิดดูไม่ใช่ค่ะ มันคือคน มันคือน้องผู้หญิงที่ชื่อว่าสุมิตาหรือว่าน้องเต็นนะคะ ครับ
น้องอายุสิบแปดปีพื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
สภาพศพตอนที่กู้ภัยกับตำรวจไปเปิดดูเนี่ยนะคะ
น้องใส่เสื้อฟุตบอลสภาพเริ่มขึ้นอืดบวมทานโทษนะคะหนอนขึ้นเต็มตัวเลยอะ
ท่อนล่างเปลือยค่ะท่อนล่างของน้องเปลือยเปลือยเปล่าไม่สวมกางเกงเลยนะคะ
แล้วสังเกตไปที่ข้อเท้าข้อเท้าเนี่ยมีกางเกงรัดเอาไว้
มีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำทั้งตัวเลย
เนี่ยค่ะ ทีนี้ในกล่องนี้โอ้ยกล่องก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ยัดคนคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเข้าไปจริงก็น่าจะเต็มกล่องแล้วนะ
คนก่อเหตุยังยัดเสื้อผ้าตุ๊กตาผ้าห่มไปในนั้นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช
หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้คุณผู้ชมคนที่เราต้องถามคือใคร
คุณผู้ชมเห็นตึกนี้ไหมคะตึกนี้เป็นแคมป์คนงานบ้านพักคนงาน
ก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองว่ากันไปนะคะ
ตึกนี้ผู้ตายอยู่กับพ่อแต่เขาอยู่คนละห้องนะคะ
พ่อของผู้ตายเนี่ยนี่พ่อของผู้ตาย
คุณผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยนะคะตำรวจสอบปากคำอยู่ค่ะ
ถามพ่อของผู้ตายถามคุณพ่อคุณพ่อประสาน
มันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
น้องน้องเต็นเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
พอตอนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดปกติพ่อลูกเขาคุยกันทุกวัน
ตอนเช้าสามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะโทรให้ลูกมากินข้าว
เรียกลูกมากินข้าวปรากฏว่าติดต่อไม่ได้
ก็เลยไปบอกญาติญาติหายไปตั้งแต่วันที่สามสิบนี่
ญาติก็เลยประกาศตามหาในโซเชียลแบบนี้นะคะ
ตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบสุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีนะคะ

ผมนอนรอโทรศัพท์ลูกสาวผม

เคลียร์ผมเห็นผ้าห่ม ผมก็คิดว่าต้องเป็น
สาวผมนั่นแหละ ลูกสาวผมหายอะ เนี่ยผมอยากรู้ พี่สงสัยใครไหม มีใครที่หายไปไหม ผมบอกว่าไอ้คนข้างห้องนี่แหละ
จากปากพ่อไอ้คนข้างห้องนั่นแหละ
แล้วสืบไปสืบมาใช่จริงด้วย

ตำรวจพยายามไปแกะร่องรอย

คือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าธนากร

ตอนแรกพักอาศัยอยู่ห้องข้าง

ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีก็เลยประสานไปที่

ก็เลยรู้ว่าหลบหนีไปกรสินไปอยู่กับเมีย

ก็เลยไปควบคุมตัวนายธนากรนะคะ

ธนากรสุดท้ายยอมเปิดปาก

เป็นคนลงมือฆ่าน้องเต็นจริง

มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับผู้ตาย ครับ

แล้วก็มาทำงานที่สุพรรณบุรี

ปรากฏว่าผู้นายธนกรเนี่ยผู้ชายคนนี้
อ้างบอกว่าคือก่อนที่จะเกิดเหตุ
จู่เต็นน้องเต็นผู้ตาย

นายธนากรบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้
มันไม่ได้เพราะว่าตัวเองมีเมียอยู่แล้ว

ก่อนที่จะยัด

คอผู้ตายพอน้องตายเสร็จปุ๊บ

หนึ่งสิ่งที่ต้องรอก็คือ
ผลการชนะสูตรพลิกศพจากโรงพยาบาล

หรือสาเหตุการตายเกิดจากอะไรกันแน่

เขียวจ้ำเขียวช้ำไปทั้งตัวเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือเปลือยเปลือยด้วย

ล่วงละเมิดทางเพศก่อนตายด้วยหรือเปล่า
เขาคบกันจริงหรือเปล่า เนี่ย
ตำรวจเตรียมสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ

ถ้าเกิดว่าใช่เนี่ยคือคุณเป็นผู้ร่วมขบวนการนะคะ
นะ มีส่วนสมรู้ร่วมคิดเลยแหละ